กันต่อนะคะกับเรื่องราวคดีความค่ะ
ยังจำได้ไหมคะคดีความของคุณเติ้ลธนพลเนี่ยค่ะ
ซึ่งเป็นอดีตนักแสดงชื่อดังเมื่อก่อนดังมากเลยนะคะ
ขโมยไฟฟ้านะคุณผู้ชมแล้วก็มาใช้ในธุรกิจคาแคร์ของตัวเอง

ล่าสุดคุณผู้ชมมีคำตัดสินแล้วนะคะ
ปรากฏว่าสารดีกาเนี่ยพิพากษาจำคุกคุณเติ้ลหนึ่งปี

เมื่อวานนี้นะคะสารดีกาอ่านคำพิพากษาคดีเติ้ลธนาพลในข้อหารักทรัพย์ค่ะ
โดยพิพากษายืนตามคำพิพากษาสารอุทธรณ์
คือให้จำคุกหนึ่งปีโดยไม่รอลงอาญานั่นเองค่ะ

ธนพลจึงถูกส่งเข้าเรือนจำทันทีนั่นเองนะคะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตรวจพบว่าคาแคร์ที่จังหวัดฉะเชิงเซาของคุณเติ้ล
ค้างค่าไฟหลายเดือนก็มายกมิเตอร์ออกไปค่ะ
ปรากฏนะคะว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังเห็นว่าคาแคร์ยังเปิดปกติได้นี่
มิเตอร์ออกไปแล้วนะคะก็เลยมาตรวจสอบ
ก็ท้ายที่สุดเพราะว่าคาแคร์ของคุณเติ้ลเนี่ย
ลักลอบนะคะต่อสายไฟโดยตรงไม่ผ่านหม้อแปลงนั่นเอง
ตอนนั้นคุณต้นก็ถูกดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์ไปค่ะ
กระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
สารชั้นต้นพิพากษาจำคุกคุณเติ้ลธนพลห้าปีค่ะ
โดยเจ้าตัวยอมรับสารภาพสารจึงลดโทษให้นะคะ
ครึ่งหนึ่งเหลือจำคุกสองปีหกเดือนไม่รอลงอาญาค่ะ
จากนั้นก็มีการต่อสู้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางสารอุทธรณ์แล้วก็ดีกา
กระทั่งคดีถึงที่สุดค่ะก็คือจำคุกหนึ่งปี
ไม่รอลงอาญาตามที่เรารายงานไปนั่นเองค่ะ
ด้านแฟนสาวของคุณเติ้ลธนพลนะคะน้องนิวนิวเอลเด้งนะคะ
ก่อนอันนี้ก็มีข่าวเลิกกันไปแล้วกลับมารักกันใหม่เนาะ
โพสต์คลิปเลยคุณผู้ชมนะคะช่วงเวลาที่เธออยู่กับคุณเติ้ลนะคะ
พร้อมกับบอกว่าขอบคุณทุกสื่อที่ติดต่อมา
แต่ว่าตอนนี้เธอไม่พร้อมจะตอบคำถามทุกคนได้
พอตั้งตัวไม่ทันจริงกับสิ่งที่เจอ
ตอนนี้เธอขอเวลาก่อนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รักและเมตตาเธอ

ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เธอก็เคยโพสต์นะคะว่า
ไม่ว่าผลตัดสินออกมายังไงเธอก็จะอยู่ข้างคุณเติ้ล
ธนพลยาวไปเลยบอกแบบนี้นะคะ